ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำเรื่องของครู
เป็นครูชายสอนวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะแต่ปรากฏว่าไปกระโดดคร่อมนักเรียน
แล้วก็ต่อยนักเรียนมหนึ่งนะคะโอ้โหสาเหตุเกิดจากเรื่องเล็กน้อยมาก
นักเรียนคือไปโดนไปเหยียบเท้าคุณครู ไม่พอใจสอนหน้าที่พลเมืองกันแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้แม่ของเด็กเห็นลูกโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้
กลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัยนะคะ ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้กับเด็กชายพลนามสมมุติ
ที่โดนทำร้ายเนี่ยแหละค่ะ พบว่าใบหน้ายังมีร่องรอยช้ำ หน้าผากซ้ายเป็นรอยแดง
ด้านขวาบวมช้ำตามร่างกายก็มีเหมือนกันนะคะ
เช้าวานนี้ก็หยอกล้อกับเพื่อนบนอาคารเรียนกัน และเป็นจังหวะที่ครูชายที่สอนวิชาหน้าที่พ
เมืองเดินผ่านมาพอดีแล้วเพื่อนเนี่ยผลักตัวเองค่ะ
ก็เลยไปเหยียบเท้าครูโดยไม่ตั้งใจเด็กบอกว่ายกมือไหว้ขอโทษแล้ว
แต่ถูกครูตบหัวหนึ่งครั้งจากนั้นก็เลยแยกย้ายกับเพื่อน
เดินลงมาชั้นล่างอาคารเรียนครูยังเดินตามมาแล้วท้าต่อยค่ะ
ก็บอกไปแล้วว่าไม่ไม่บ่อ เนี่ยนะคะที่ น้องเขาพูดอะนะ อืม ค่ะ อา
แต่ครูผลักตัวเองล้มลงและใช้หมัดต่อยตามใบหน้าหลายครั้ง
ครูในโรงเรียนคนอื่นเห็นต้องรีบมาจับแยกออกนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเด็กบอกว่าก็ไม่เห็นครูคนที่มาทำร้ายตัวเขาอีกเลยค่ะ

แล้วเพื่อนก็ผลักผมไปใส่ครูแล้วก็เหยียบเท้าครู
แล้วครูก็ตบหัวผม ครับ ตบไปหนึ่งที
แล้วผมก็ลุกขึ้นแล้วผม แล้วครูก็ไล่ผมแล้วผมก็
ถ้าครูหันหลังให้ผมว่าขอโทษครับ แล้วครูก็ไม่ได้ยิน
แล้วผมก็ลงไปแล้วครูก็ลงไปตาม
ท้าตีกับผมผมว่าวอวอ

ผมก็ลงไปแล้วผมก็เผลอแล้วครูก็ตีผมเลยครับ

ครูก็กระโดดจับผมแล้วก็ทำให้ผมล้ม
แล้วก็นั่งนั่งทับแล้วก็ต่อยเลยครับ
เอาทางแม่ของเด็กนะคะนางสาวรักษินาถวยไทยสงฆ์

เห็นสภาพลูกชายใบหน้าบวมปูด
มีแผลตามร่างกายหลายแห่ง
พอสอบถามลูกเนี่ยแทบไม่เชื่อเลยว่าเป็นฝีมือของครูนะคะ
จึงไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภหินเหล็กไฟ
และก็พาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลคูเมือง
ยืนยันบอกว่าไม่ยอมความเด็ดขาด
เพราะเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าความเป็นครู
และยังกลัวว่าหลังจากนี้เดี๋ยวลูกจะไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ
ฟังเสียงของคุณแม่หน่อยค่ะ แรกนึกว่าจะแผลแค่แบบเออแค่ตบแค่ทำโทษอะไรนิดหน่อยแต่พอไปเห็นหน้าเราก็ตกใจค่ะ คือหน้าน้องนี่คือบวมเลย อีกข้างหนึ่งมันจะแดงอีกข้างหนึ่งมันจะปูดเลยค่ะ บูดแล้วก็ช้ำเขียวนะคะ ครูเขาไม่อยู่แล้วค่ะ พอทำน้องแล้วเขาก็ลาผอ. ก็ทำไมถึงทำกับเด็กอย่างเงี้ย
กลับบ้านเลยค่ะ ค่ะไปคือไป เขาเรียกอะไรไป ค่ะไปลงบันทึกไว้เฉยๆค่ะ
ไปลงบันทึกไว้เพื่อเพื่อความปลอดภัยของน้องนะคะ
คือจะให้น้องเรียนต่อที่โรงเรียนเดิมไหมครับ
ก็เรียนที่โรงเรียนเดิมค่ะ แต่
แต่ไม่ต้องการครูคนนี้อยู่นะ
คืออย่าให้ออกจากนอกพื้นที่ ใช่ค่ะ

วันนี้นะคะทีมข่าวเราไปสอบถามความคืบหน้าก็ทราบว่ามีการเจรจากล่เกลี่ยกันค่ะ
แม่ของน้องพลเรียกค่าเสียหายห้าหมื่นบาท
ครูเนี่ยยอมจ่ายอยู่ที่ สี่หมื่น บาท

ซึ่งทีมข่าวสอบถามจากผู้ปกครองคนอื่นก็พบว่า
ลูกก็เคยถูกครูคนนี้ทำร้ายเหมือนกัน
แต่ไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดนะคะ